ติดตามอีกหนึ่งความคืบหน้าจากอุบัติเหตุเศร้านะคะ ที่เฮลิคอปเตอร์ตกที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตอนนี้ตำรวจภูทรขอนแก่นเตรียมเรียกเจ้าของบริษัทเฮลิคอปเตอร์ตกเข้าให้ปากคำแล้ว

เพราะว่าต้องรอผลการสอบสวนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุจากผู้เชี่ยวชาญก่อน
ยังคงลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ที่บริเวณกลางทุ่งนาในบ้านหูหลิงอำเภอชนบทต่อเนื่องเป็นวันที่ สาม แล้วนะคะ
เพื่อหาพิกัดตำแหน่งของชิ้นส่วน ตามแนวทางการสอบสวนการเกิดอุบัติเหตุของอากาศยานในราชอาณาจักร
พลตำรวจตรีพรมณัฐเขตหามคำภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายไหนค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยยังไงก็ต้องรอผลสรุปสำนวนการสอบสวนก่อน
ส่วนเจ้าของบริษัทก็จะต้องมาให้ปากคำแล้วก็แสดงเอกสารหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการบินด้วย
ทั้งช่วงก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุ
รวมถึงเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายและให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆที่บริษัทจะต้องมาชี้แจง
การให้ช่วยให้ความช่วยเหลือหรือว่าสิทธิประกันทั้งในส่วนของนักบิน ผู้โดยสาร รวมไปถึงชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
ส่วนลำดับขั้นตอนของการกู้ซากและเคลื่อนย้ายซากอากาศยานจะเป็นเมื่อไหร่นั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการสรุปร่วมกันของคณะทำงานทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ